ส่วนเจ้าของเรือสมบัติมงคลชัยที่ประสบอุบัติเหตุล่มที่หน้าวัดสนามชัย
ก็ได้เข้าพบกับพนักงานสอบสวนตำรวจภูทรพระนครศรียุธยา
เพื่อรับทราบข้อกล่าวหาแล้วนะครับ
นายสุนทรพันธ์เสือทองซึ่งเป็นเจ้าของเรือที่ล่ม
จนเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตทั้งหมด ยี่สิบแปด คน เข้าพบกับตำรวจพร้อมกับทนายความ
โดยมีพลตำรวจตรีสุทธิพวงพิกุลผู้บังคับการตำรวจภูทร
จังหวัดพระนครศรียุธยาร่วมสอบปากคำ

คือร่วมกันใช้ยานพาหนะรับจ้างขนส่งโดยสารเป็นอันตราย
เป็นเหตุให้บุคคลอื่นถึงแก่ความตาย
ร่วมกันใช้ยานพาหนะผิดเงื่อนไขหรือข้อกำหนดในใบอนุญาตใช้เรือ
ร่วมกันใช้เรือยนบรรทุกผู้โดยสารมากกว่าจำนวนที่แจ้งในใบอนุญาต

ฝ่าฝืนตามพระราชบัญญัติการเดินเรือน่านน้ำไทยปี สองพัน
ซึ่งนายสุนทรให้การปฏิเสธ หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็ได้ส่งตัวให้ศาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
โดยมีทนายความของผู้ต้องหาเป็นผู้ทำเรื่องขอประกันตัว
นายสุนทรบอกนะครับว่าหลังจากนี้ก็จะขายเรือทิ้งประมาณ ห้าแสนบาท
จากนั้นก็จะนำเงินทั้งหมดไปช่วยเหลือผู้บาดเจ็บและก็เสียชีวิตครับ